ไข่เนี่ยดังจริงเป็นเรื่องของความเชื่อนะ

แต่ก็ว่ากันว่าถ้าดังขนาดนี้แล้วสิ่งที่ต้องทำเลย
ทำหนังเลยไหมทำเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ไอ้ไข่ไปเลย

เขาต้องไปขออนุญาตแล้วก็ไปทำพิธีบวงสวงกันนะครับ

นี่แหละครับบรรยากาศลานหน้าโบสถ์วัดเจดีไอ้ไข่
หมู่เจ็ดตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไอ้ไข่ original ดั้งเดิมอยู่ที่นี่นี่แหละครับ
ไปเจอกับนายธีรทรชาวนะโยธินหรือว่าคุณเอก
พร้อมด้วยดารานักแสดงภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
นอกจากนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องแขกรับเชิญต่างนะครับ
ไปร่วมพิธีบวงสวงการจัดการสร้างภาพยนตร์
โอ้โหไปกันเยอะจริงพิธีเริ่มด้วยพิธีพราม
ทำพิธีเจิมกล้องถ่ายภาพยนตร์ขนาดใหญ่นะ
เจิมที่กล้องก่อนก่อนการถ่ายทำเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างนี้
ถูกต้องครับน้องใบตองจากนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ก็ได้เข้าไปในอุโบสถนะเพื่อกราบไหว้สักการะรูปปั้นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตัวจริง
เพื่อทำการขออนุญาตจัดสร้างภาพยนตร์พร้อมกับกราบไหว้พระอาจารย์แว่นเนี่ยนะครับ
เอ้าคุณเอกธิรทรเปิดเผยว่าการบวงสวงเนี่ยนะฮะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะซึ่งทางทีมงานก็เตรียมการมาระยะหนึ่งแล้ว
เป็นเวลาสักหนึ่งปีได้จนได้เลิกดีงามดี ก็มาทำพิธีบวงสวง
ว่าจะเปิดกล้องได้เนี่ยก็ประมาณสักเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
แล้วก็จะฉายได้ประมาณกลางปีหน้าตัวคุณเอกเองเขามีความตั้งใจไง
ให้ผู้คนทั่วไปได้รู้จักกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี และสิ่งที่อยากให้รู้ก็คือ ค่ะ
จะทำให้ทุกคนได้รู้จักไอ้ไข่แล้วก็ได้ยืนยันว่าหนังเรื่องนี้
ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากเจ้าอาวาสวัดเจดีไอ้ไข่

และจะมีการแถลงข่าวให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนปีใหม่ด้วย

ที่เรื่องราวของไอ้ไข่จะถูกสร้างเป็นภาพ

แล้วเขาบอกว่าในพิธีบวงสวงนะ
มีขบวนรถบิ๊กไบท์ถึงหนึ่งร้อยแปดคัน

ให้เสียงดังเอาเลิกเอาชัยอย่างนี้เหรอ?

เสียงดังสนั่นลั่นวัดเลยครับ
แล้วก็มีการจุดประทัดอีกจำนวนนึงด้วย
เพื่อเส้นไหว้ไอ้ไข่เทพแห่งเมืองนครศรีธรรมราช

แต่ดิฉันชอบแบบคอนเซ็ปต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะนำเส
เกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพความซื่อสัตว์ความศรัทธาแล้วก็บารมีด้วยนะ
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความซื่อสัตว์นี่แหละของคนเรานะคะเดี๋ยวรอติดตามกันนะ
สำหรับผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ดูซิว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงเนาะแต่เรื่องของไอ